เรียกได้ว่าเธอจะอำลาวงการบันเทิงในประเทศไทยอย่างถาวรเลยดีกว่าคุณ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทางครอบครัวของเธอเองก็เปิดไฟเขียวสำหรับโอกาสในการที่จะไปเป็นซุปตาที่แดนประดิบของเธอครั้งนี้ด้วยค่ะ
เตรียมโบกมือลาวงการบันเทิงไทยอย่างถาวรสำหรับนักแสดงสาวร่างเล็กหญิงกัญญพัฒน์
ที่เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ว่ามีแพลนเดินทางไปร่วมงานกับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะมีการเซ็นสัญญาเป็นซุปตาอย่างเต็มตัว และจะมีผลงานถ่ายแบบละคร และภาพยนตร์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกัน
โดยทางครอบครัวของนักแสดงสาวก็เปิดไฟเขียวให้กับโอกาสในครั้งนี้อย่างเต็มที่ และจะยกครอบครัวเดินทางไปพร้อมกันช่วงกลางปีหน้าค่ะ มีเอเจนซี่ต่างชาติค่ะ ประเทศญี่ปุ่นมาทาบทามให้ไปทำงาน